ป่วยจิตเวทเนี่ยครอบครัวต้องดูแลใกล้ชิดนะคะ

คุณผู้ชมคะมันกลายเป็นเหตุสลดกับครอบครัวนี้

เข้าไปฟันใส่อาเลยจนตายแบบนี้
เหตุการณ์นี้จริงเนี่ยมีพี่สาวของคนตายเนี่ยพยายามเข้าไปห้ามนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์สลดครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านพักแห่งหนึ่งที่ตำบลหัวสำโรงที่อำเภอแปลงยาวฉะเชิงเทรา
ตำรวจพอเข้าไปดูที่เกิดเหตุก็ไปพบศพของนางพัชรีหานประเสริฐ
อายุเยอะแล้วด้วยนะหกสิบเจ็ดปีก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยแหละค่ะ
สภาพนอนหงายถูกทำร้ายด้วยของแข็งของมีคมทั้งบริเวณตรงศีรษะเองตรงใบหน้าเป็นจำนวนมากกับคุณจนตาย
ทีนี้พี่สาวของคนตายค่ะชื่อนางสวรรค สวรรคเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่า
คุณตำรวจคนก่อเหตุคือสุภกิจสุภกิจเป็นหลานชายของพัชรีคนตายนั่นแหละ
แล้วสุภกิจเนี่ยเอาจริงๆก็เป็นหลานฉันด้วยสุภกิจป่วยจิตเวชกินยารักษามานานหลายปีแต่ก็ไม่ดีขึ้น
ถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะก็ตอนก่อนเกิดเหตุเห็นตัวสุภกิจเนี่ยกับทางด้านของคนตายพัชรีเขาเถียงกัน
เพราะมันมีข้าวของในบ้านมันหายไปหลายอย่างพัชรีก็เลยไปถามสุภกิจก็เหมือนกับมีการโทษกันไปโทษกันมา
เถียงกันเสร็จเธอเองก็พยายามเข้าไปห้ามสุภกิจตอนนั้นเนี่ยอะไม่เป็นไรในเมื่ออาอีกคนมาห้ามใช่ไหมก็ไปแล้วกันเดินออกจากบ้านไป
ตัวเธอเองเธอก็คิดว่าเรื่องมันคงจะจบปรากฏสุภกิจตัวหลานคนนี้กลับเข้ามาที่บ้านแล้วพร้อมกับถือจอบมาด้วย
พอมาเจอหน้าอาสะพ้ายนางพัชรีคนตายปุ๊บเอาจอบกระหน่ำตีค่ะเข้าไปที่หน้าเข้าไปที่หัว
จนอาสะพ้ายของตัวเองเนี่ยตายแล้วสุภกิจหลบหนีไปค่ะ
อาศัพย์กลบอหิวกล้าซักวันเธอกี่ชุมต่อไปโมงฟ้าที่สุภกิจเล่นไว้
มาเนี่ยเหล็กน่ะเหล็กน่ะเอาไป
โอ้ทีนี้เนี่ยพอหนีไปตำรวจไปเจอนี่นี่อาวุธเนี่ยจอบนี่แหละ

ตรงพงหญ้าข้างทางก็คาดว่าสุภกิจ

สุดท้ายก็ไปคุมตัวมาได้นะคะ

เส้นทางอ่าวช้างไล่นำตัวนะคะมาที่สพแปลงยาว

เพราะไม่แน่ใจว่าคือมีอาการจังจิตเวท

เรื่องสารเสพติดในร่างกายอีกทีด้วยค่ะ